ทีนี้มาดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซากันหน่อยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเป็นนุ่มโรงงานตู้แช่ค่ะ
เกิดอาการเครียดสิ่งที่เขาทำก็คือ
ปีนขึ้นไปเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือค่ะ
เสาสูงจากพื้นสักประมาณร้อยสิบเมตร
ตอนแรกไปนั่งอยู่กลางเสาค่ะ
สักพักหนึ่งพอพาลูกพาเมียมาเกลี้ยกล่อมเท่านั้นแหละ

คุณผู้ชมดูจังหวะที่ลูกกับภรรยาของเขามาเกลี้ยกล่อมหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่ให้ทรโขงทั้งเมียทั้งลูกนะคะ
เกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายจำรัฐอายุสี่สิบสามปีค่ะ
ปีนไปอยู่บนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะคะ
เกลี้ยกล่อมเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลค่ะ
คือย้อนกลับไปก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นสักประมาณสองทุ่มครึ่ง

เขาได้รับแจ้งว่ามีคนปีนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ในซอยประคองตะบนหนามแดงอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ก็เลยตัดสินใจประสานกู้ภัยมาตรวจสอบ
ไปพบว่านายจำรัฐคนก่อเหตุนั่งห้อยขาอยู่กลางเสา
คือความสูงเนี่ยร้อยสิบเมตรอย่างที่ที่ฉันบอกไปนะฮะ
กลางพอดีคือห้าสิบห้าเมตร
จังหวะที่อยู่กลางเสาเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตามภรรยา
แล้วก็ลูกสาวของนายจำรัฐมาพูดเจรจาเกลี้ยกล่อม
ถามว่าเป็นผลไหมยอมลงมาไหมไม่ค่ะไม่ยอมลงมา
กลับทำให้นายจำรัฐรู้สึกกดดันปีนขึ้นไป
ยอดสุดเลยนะคะจุดที่๑๑๐เมตรจุดสูงสุดของเสาเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจไปตามพ่อและแม่ของนายจำรัฐมามาพูดคุย
ใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมเนี่ยพ่อกับแม่พูดกับนายจำรัฐเนี่ยสองชั่วโมงนะคะ
นายจำรัฐก็ไม่มีทีท่าและท่าทีว่าจะยอมลงมาจากเสา

ให้ฝ่ายบุคคลของโรงงานที่นายจำรัฐเนี่ยทำงานอยู่มาพูดเกลี้ยกล่อม เอาล่ะ จัง
วะนี้ก็เห็นว่านายจำรัฐเนี่ยใจเย็นลงนะคะจึงอนุญาตให้เพื่อนร่วมงานซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนสนิทชื่อว่าคุณเนตรนิรันดร์นุชดาราปีนขึ้นไปหาก็สุดท้ายนายจำรัฐเนี่ยยอมลงมาค่ะ
เวลาผ่านไปเกือบสามชั่วโมงนะคะจำรัฐยอมลงมา
แต่แน่นอนนะคะว่าความสูงของเสา๑๑๐เมตร
เวลาจะลงมาเนี่ยมันก็ทุลักทุเล
ทั้งคุณจำรัฐทั้งเพื่อนร่วมงาน
ต้องมีการพักตามชั้นลอยของเสาส่งสัญญาณ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซาก็ต้องมีการปีนขึ้นไปด้วยนะคะ
เอาน้ำไปให้เป็นระยะระยะ
ขึ้นไปอยู่ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งลงมาได้จริงเนี่ยคือห้าทุ่มสี่สิบนาทีค่ะ
จังหวะที่ลงมาเนี่ยนะคะโอ้โหทุกคนก็โหร้องปรบมือดีอกดีใจนะคะ

กอดกอดเขากอดเขาโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก สุดยอด
พี่อยากบอกอะไร แม่ไหมพี่ เฮ้ย ปัญหามีให้แก้น้องไม่เป็นไรหรอก
บอกอะไรแม่หน่อย อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่วิรัตก็มา

หล่อด้วยเอ้ยไม่เคยเห็นหน้าเลยกูมองไม่เห็นมึงสูงเกินไป หล่อด้วยไป ไปเดี๋ยวพาพักผ่อน
อดทั้งแม่กอดทั้งเมียกอดทั้งลูกค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาล
แล้วก็ตั้งใจว่าจะให้สงบสติอารมณ์แล้วก็รักษาด้วย
เนื่องจากว่าตอนที่จังหวะลงมาเนี่ยอาการเริ่มอ่อนเพลียแล้วเนี่ยนะคะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานที่ปีนเสาขึ้นไปเนี่ย
บอกว่าตัวเขาเองเฝ้าดูสถานการณ์อยู่ด้านล่างพักใหญ่แล้ว
แล้วก็ได้ยินภรรยาของนายจำรัฐพูดคุยกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
ถ้ายาที่นายจำรัฐกินเนี่ยหมดฤทธิ์นายจำรัฐจะนอนแน่นิ่งไม่รู้สึกตัว
ยาที่เขากินเนี่ยคือยารักษาอาการติดสุราเพราะเขาติดสุรามากค่ะ

ที่ทำให้นายจำรัฐตัดสินใจปีนขึ้นไปบนเสาแบบนี้เนี่ย
ภรรยาของนายจำรัฐบอกว่านายจำรัฐเนี่ยทำงานเป็นหัวหน้าสายงานการผลิตตู้แช่ของโรงงานแห่งหนึ่ง
ก่อนเกิดเหตุถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลเรียกเข้าไปพบ
เนื่องจากว่ามีพฤติกรรมคือดื่มสุรา
สุราเสร็จปุ๊บมีผลกระทบกับงานหลายต่อหลายครั้งแล้ว
จนกระทั่งทางโรงงานให้ออกจากงาน
เจ้าตัวก็เลยรู้สึกเครียดแล้วก็มาก่อเหตุดังกล่าวนะคะ
แต่ว่าโชคดีที่สามียังคิดถึงครอบครัวยอมลงมาอย่างปลอดภัยค่ะ